คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งเนี่ย
มันมีกรณีวิวาสบนถนนเกิดขึ้นในพื้นที่บางประกงฉะเชิงเศร้า
ค่ะ ทั้งสองคู่กรณีให้การไม่ตรงกันเลย นะ อืม
แล้วก็มีเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาระงับเหตุ อ่า
แล้วก็ยึดบัตรประชาชนของคนที่บอกว่าเป็นฝ่ายไปก่อเหตุไปทำร้ายเข้าไว้
ขับรถไปเจอที่โรงพักนะอืมปรากฏว่าหนีไปเลยค่ะ
รถคันที่ว่าไปทำร้ายไปต่อยอะไรเขาเนี่ยนะครับ เหตุการณ์นี้
ภาพที่มีการบันทึกเอาไว้ได้เนี่ยจะเป็นช่วงหลังหลังจากเกิดเหตุแล้ว
เป็นช่วงความชุลมุนวุ่นวายที่ชาวบ้านมาห้ามปรามนะ
ไปดูเหตุการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ

แล้วก็มีวัยรุ่นมากันแปดคน กระบะคันนี้ ถูกครอบครัวพ่อแม่ลูกที่มีผู้หญิงคนนี้
นะมีพ่อมีแม่แล้วมีลูกตัวเล็กอีกคนหนึ่งขับรถมาด้วยกัน
บอกว่าถูกรถกระบะคันนี้ ไล่ปาดไล่แซงไล่จี้จนมาปาดหน้าให้เขาหยุด
พอสามีเขาลงไปก็ทำร้ายสามีเขาอืม
ภรรยาลงไปพยายามจะห้ามจะช่วยสามีถูกทำร้ายไปด้วย ค่ะ
จนลูกที่มาด้วยเนี่ยโอ้โหตกอกตกใจขวัญเสียไปหมดอืม
แล้วก็ชุลมุนวุ่นวายมีชาวบ้านเข้ามาห้ามปราม ค่ะ
นะครับ แต่เดี๋ยวทางฝั่งกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาชี้แจง
ใช่ค่ะ แต่ว่าฝั่งรถเก๋งเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย เดี๋ยวท่านรอฟัง
มากันในรถกระบะแปดเก้าคน ใช่
เมามาเลย มีขวดเหล้าขาวด้วยมีกระติกน้ำแข็งมีเบียร์อยู่กระบะหลังอะเต็มเลยเนี่ยถูกต้อง ใช่
พอมีเนี่ยคือแถวนั้นเป็นบริเวณวินจักรยานยนต์รับจ้างวินบางสมัคร
ถนนเทพรัฐหรือว่าถนนบางนาตราดกมที่ สี่สิบสอง
ในช่วงของอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
พี่วินแถวนั้นชาวโมงชาวบ้านเขาเลยมาช่วยห้ามศึก ใช่ค่ะ
แล้วตำรวจมา ตำรวจก็บอกว่าเอาอย่างนี้
เพราะว่ายังไงทางฝั่งของครอบครัวพ่อแม่ลูกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเสียหายเขาแจ้งความ ค่ะ
ฝั่งรถกระบะที่ถูกแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพัก
นี่เห็นไหมขับรถกระบะไปแล้ว ยึดบัตรประชาชนของคนในกลุ่มไว้หนึ่งใบ
ไปเจอกันที่โรงพักนะสพบางประกงนะ
เขาไม่ตามไปไงคุณภาคภูมิมันขับหนีหายไปเลย ค่ะ หายไปเลย
ตำรวจก็เอาทีนี้ก็โดนสิว่าเอ้า ทำไมไม่ควบคุมตัวทำไมไม่รัดกลุ่มอะไรกว่านี้ล่ะ
ได้มาแค่บัตรประชาชน แล้วมันหายไปเลย
ของนายนโรงศักดิ์สิงหาชัยอายุสามสิบปีมันไม่สนบัตรประชาชนละ
เป็นหนึ่งในแปดเก้าคนที่อยู่บนรถกระบะ
เมาแล้วขกเมาแล้วขับเมาหรือเปล่าทีนี้แล้วจะตรวจกันยังไง
เดี๋ยวตำรวจเขาจะออกมาชี้แจงเดี๋ยวท่านรอฟังค่ะ
เอาในมุมของรถเก๋งคันที่มากันเป็นพ่อแม่ลูกที่บอกว่าถูกทำร้ายก่อนนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามจากคนขับรถยนต์นะครับ
เขาเล่าว่าคืนวันเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนนี้
เขากับครอบครัวนะก็คือเขาภรรยาและลูกขับรถมาจากจังหวัดชนบุรีจะกลับบ้านย่านบางประกง
ขณะนั้นรถคู่กรณีก็คือรถกระบะที่กลุ่มวัยรุ่นมาด้วยกันแปดเก้าคนเนี่ยขับมาตีคู่
ซึ่งก็สังเกตความผิดปกติว่า เร่งเครื่อง ก็เร่งตาม ผ่อนคันเร่งก็ผ่อนตาม
กระทั่งเขาขับมาถึงเกือบถึงสะพานยูเทิร์นรถคู่กรณีก็ยังคงขับตีคู่
ไม่ยอมให้เขาเปลี่ยนเลน เขาต้องเบรกรถเพื่อให้คู่กรณีแซงไปก่อน
จากนั้นก็เปลี่ยนเข้าไปในเลนช่องซ้ายสุด แล้วก็ขับแซงรถคู่กรณี
แล้วก็เปลี่ยนเลน มาขับอยู่ด้านหน้าเพราะว่าเลนซ้ายสุดมันมีรถบรรทุกวิ่งอยู่
เมื่อขับมาเกือบถึงซอยเข้าบ้านคนขับกระบะก็ขับมาอีก
ทีนี้มาปาดหน้าระยะกระชั้นชิดเขาก็เลยบีบแตรเพื่อส่งสัญญาณเตือน
รถคู่กรณีก็เหยียบเบรกจนเขาเกือบชนท้าย จากนั้นคู่กรณีเปิดกระจกส่งสัญญาณให้จอดรถ
เขาก็จอดแล้วก็ลงไปคุย แต่พอลงไปกลับถูกทำร้ายร่างกาย ค่ะ
เขาก็ต้องป้องกันตัวต่อยสวนไปก็ถูกรุมทำร้ายเลยทีนี้
เพราะว่ากระบะนี้มากันหลายคนภรรยาเขาก็ลงมามาห้ามมาดึงคู่กรณีออกไป
แต่กลับถูกต่อย เขาบอกว่าภรรยาเขาถูกต่อยด้วย ค่ะ
จนกระทั่งตำรวจมาระงับเหตุแล้วให้คู่กรณีขับรถกระบะไปเจรจา
ไปเจอกันที่สพบังปะกงเจ้าของท้องที่
เจ้าหน้าที่ไม่ควบคุมตัวบอกว่าให้คู่กรณีไปกันเอง
ทั้งที่คู่กรณีอยู่ในอาการมึนเมา
แล้วที่สุดแล้วคู่กรณีก็ไม่ยอมไปเจอที่สถานีตำรวจ
นายนสิทธิ์คนขับรถยนต์เขาเลยบอกว่าเขาสงสัยมาก
ว่าทำไมตำรวจถึงปล่อยให้คู่กรณีที่ทำร้ายเขา
รถไปกันเองแล้วก็หนีไป ขับเหมือนคนคนเมาอะครับเดินมาเหมือน จะเอาอะคือคนจะเอาอะพอถึงปุ๊บ เหมือนออกแล้วออกมวยแล้วออก
ผมก็ต้องตบเพื่อป้องกันตัวพอ พอตบเสร็จป้องกัน
ผมก็ชกกลับพอตบคือว่าเขาต่อยมาผมก็ตบ
แต่ไม่ครับปล่อยให้เขาหนีไปเฉยทั้งที่เหล้าก็ชูเหล้าขาวเหล้าเต็มกระบะ
หมดทุกอย่างเหล้ามากินเหล้าฟุ้งเลยครับทุกคนกินเหล้าฟุ้งแต่ตำรวจปล่อยไว้ได้ไง
เหตุผลกลัวโดนกระทืบไงครับ กลัวโดนเขาโดนกระทืบไงครับ
พอทำผิดถ้าได้โอกาสแบบนี้ก็ต้องกลับบ้านเมาก็เมากลับบ้านไปเสร็จปุ๊บทำอะไรครับ
เสร็จเรียบร้อยแอลกอฮอล์อะไรก็เหยหมดมาตรวจวันนี้ก็ไม่เจอเขายังไงก็ไม่เจอ
ขณะที่นางนัตยาภรรยาของนายนสิทธิ์บอกว่าเมื่อคืนนี้พอเธอเห็นสามีถูกรุมทำร้ายร่างกาย
ก็พยายามเข้าไปช่วยสามีพยายามเข้าไปดึงกลุ่มผู้ชายที่รุมทำร้ายสามีออกมา
แต่เธอกลับถูกอีกฝ่ายต่อย เธอไม่คิดว่าจะถูกทำร้ายเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิง
พวกผู้ชายที่ทำร้ายเธอพอทำร้ายแล้วก็วิ่งหนีไป
แฟนโดนต่อยแล้วล้มไปมีพวกเข้ามาลุม เห็นล้มก็เลยเข้าไปดึงคนที่ต่อยแฟนออกมา
พอกระชากออกมาแล้วทีนี้เขาหันมาเขาก็ต่อยเข้าไปที่หน้า
พอต่อยกับย่าหนูก็กระชากออกมาอีกเขาก็ต่อยมาจนช่วงนี้ สองสามหมัดได้
เสียความรู้สึกว่าทำไมต่อยผู้หญิงแล้ววิ่งหนีอย่างนี้มันไม่ใช่ผู้ชายหรอกนะ

อันนี้ฝั่งของฝ่ายที่เขาบอกว่าเขาถูกทำร้าย
ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้ววันนี้เนี่ยที่สพบางปะกงเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ฝั่งของรถเก่งเนี่ยนะคะทั้งนายนสิทธิ์ภรรยาเขาก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วทางฝั่งของรถกระบะก็ไปโรงพักเหมือนกัน

มาแล้วค่ะก็เลยได้ข้อมูลทางฝั่งของรถกระบะนะคะ
นายนรงศักดิ์สิงหาชัยอายุสามสิบปีคนนี้ก็คือคนที่ใส่เสื้อสีเทานะคะ
เป็นคนที่ตำรวจยึดใบขับขี่อะค่ะ
ก็มากับนายพงพันธ์แสงโชธอายุยี่สิบเจ็ดปีคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
นายพงพันธ์เป็นคนขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุในวันเกิดเหตุอ่า
เขาก็เลยบอกว่าเขามาแจ้งความกับตำรวจสพบางประกงเหมือนกันนะคะ อ้าวเหรอ
เขาแจ้งความว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกันค่ะ อ้าว
ใช่เขาก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเขากับเพื่อนประมาณ แปดถึงเก้า คน
กลับจากจังหวัดชนบุรีหลังเลิกงานอืม
พอขับรถไปถึงบางประกงถูกฝ่ายรถเก๋งขับปาดหน้า
แล้วรถเก๋งท้าทายให้พวกเขาลงจากรถ ใช่ โอ้นี่คนละมุมเลยนะ
แล้วเขาบอกว่าเขาถูกฝั่งรถเก๋งทำร้ายร่างกายก่อน อืม
เขาก็เลยโต้กลับไปยืนยันว่าไม่ได้มีการรุมทำร้ายแบบแปดรุมสองอะไรแบบเนี้ย
แต่เป็นการต่อยกันแบบตัวต่อตัวและยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายผู้หญิง
แล้วช่วงจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะนายนรงศักดิ์บอกว่าตัวเองอะเมาจริง
อืม แต่ก็เลยให้นายพงพันธ์ขับรถแทน นายพงพันธ์ไม่ได้เมา อืม
ไม่ได้กินเหล้าแล้วก็เป็นคนขับรถกระบะ
บอกแบบนี้นะคะเขายืนยันว่าคนขับอะไม่ได้เมา อืม
แล้วที่ไม่ยอมขับรถไปที่สพบังปะกงเนี่ย
เออเพราะกลัวถูกฝ่ายรถเก๋งอะรุมทำร้ายร่างกาย
แต่ฝ่ายรถเก่งเขามีสามีภรรยาลูกนะตัวเองวัยรุ่นแปดเก้าคนนะ
ที่หายไปเลยเนี่ยขับกระบะออกไปเลยเนี่ย

วัยรุ่นแปดเก้าคนเลยเลยหลบก่อนดีกว่าเขาบอกแบบนี้
ซึ่งพวกผมก็เมาเล็กน้อยแต่ว่าคนขับเนี่ยไม่เมา
ใช่แล้วยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีด้วยนะ
คือกลัวว่าถ้าไปที่สพบางประกงในคืนนั้นในช่วงเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ย
กลัวว่าจะถูกอีกฝ่ายรุมทำร้าย

นายนรงศักดิ์คนที่ถูกยึดใบบัตรประชาชนเนี่ยนะคะ

เขายืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายผู้หญิงที่เป็นเพศอ่อนแอแน่นอน
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นลักษณะของการรุมทำร้าย
เป็นการต่อยกันแบบตัวต่อตัวเท่านั้น

ต่อยกันตัวต่อตัวกับคนขับรถเก่งก็คือนายนสิทธิ์นะคะ
ผมไม่กล้ามาครับกลัวโดนทำร้ายนะครับ
ทำไมทำไมเราถึงคิดว่าเราจะกลัวโดนทำร้ายครับ ไอ้พวก

พี่เขาต่อยผมก่อนเนอะผมก็ต้องป้องกันตัวแล้วครับ

ว่ามีการไปชกภรรยาของผู้ชายไหม ผมไม่ทำผู้หญิงอยู่แล้ว ที่เขาไปห้ามกันแล้วก็ ที่ผู้หญิงเขาก็ น่าจะกระเด็น
เอาเป็นว่าต่างฝ่ายต่างแจ้งความซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจาตกลงกันนะคะ
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
แต่ตำรวจก็บอกว่าก็ส่งตัวเนี่ยวัยรุ่นที่เขาบอกเขาถูกทำร้ายร่างกาย

คือจะต้องมีหลักฐานว่าคุณถูกทำร้ายร่างกายขนาดไหนยังไง

ต้องตรวจเลือดด้วยดูผลแอลกอฮอล์ด้วยนะ

ก็นั่นน่ะสิใช่ไหมถ้าตรวจโดยโดยเป่าแอลกอฮอลอันนี้

หรือว่าจะตรวจยังไงให้ชัดเจนว่าตกลง
คนนี้ที่บอกว่าไม่เมาเนี่ยเป็นคนขับเนี่ย

แล้วการทำร้ายกันในเมื่อคลิปเหตุการณ์
ว่ากล้องหน้ารถมันไม่มีอย่างนี้
มันก็ต้องเป็นกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุในระแวกแล้ว
ว่าที่แต่ละฝ่ายบอกว่าเขาขับปาดหน้าผมตรงนั้น
แต่ว่าผมอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเขาขับปาดหน้าผมตรงนี้

ว่าจะใครปาดใครใครหาเรื่องใครก่อนเนี่ย
หรือว่าถ้าเจรจาอะไรกันได้ก่อนก็ต้องแล้วแต่ทางตำรวจเขาแล้วล่ะนะ
ทางร้อยเวรสพบังปะกงก็ รับสำนวนคดีของทั้งคู่เอาไว้นะครับ
เพื่อจะรอการเจรจากันต่อไป
แต่วันนี้ ทางร้อยเวรของสพบังปะกงบอกว่า
เรื่องที่เมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุแล้วมีสายตรวจไปที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไม่ได้ควบคุมฝ่ายคนขับรถกระบะมาที่โรงพักเนี่ย
ตรงนี้ทางร้อยเวรยังไม่ทราบเรื่อง
แต่ทีมข่าวของเราครับคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขก็เลยสอบถาม
ไปยังท่านภูมิกับการสพบังปะกง พันตำรวจเอกประเสริฐโตศักดิ์สิทธิ์
ชี้แจงว่าอย่างนี้นะฮะกรณีของตำรวจนะฮะที่ยึดแค่บัตรประชาชนไว้ใบเดียว ค่ะ
แล้วก็ให้ผู้ต้องหาไปเจอโรงพัก ไม่ใช่ผู้ต้องหาสิตอนที่เกิดเหตุ
กรณีไปเจอที่โรงพักแล้วก็หนีไปก่อนเนี่ยแล้วเพิ่งมาวันนี้
ภูมิกับการสพบังปะกงชี้แจงว่า
ตำรวจที่ไประงับเหตุเมื่อคืนนี้ในจุดเกิดเหตุ
ไม่ได้อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เพียงแต่ไปประสบเหตุ
แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาไปเจอเหตุตอนที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์
จะไปเติมน้ำมันค่ะก็เลยพยายามเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย
โดยให้ฝ่ายรถกระบะขับรถไปเองไปเจอกันที่สพบังปะกง
แล้วก็เก็บหลักฐานเอาไว้ในฝ่ายของรถกระบะคือบัตรประชาชน
เพราะเชื่อว่ายังไงฝ่ายรถกระบะก็คงต้องขับตามไป
แต่สุดท้ายตามไง มันไม่ไป สุดท้ายไม่ไป

เดี๋ยวรอดูต่อว่าจะเป็นยังไงนะความจริงมันก็ความจริงมันต้องมีหนึ่งเดียวอะใช่ไหม
ตำรวจคงหาหลักฐานได้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นะคะ